ตรวจสอบเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยนะคะ
บอกไว้ก่อนเลยว่าปีนี้ฝนในประเทศไทยจะน้อยกว่าทุกปีที่ผ่านมานะคะ
เพราะฉะนั้นเกษตรกรเองต้องเตรียมบริหารจัดการเรื่องของการเพาะปลูก

ติดตามได้ในรู้ก่อนร้อนหนาวค่ะ
สวัสดีครับพรุ่งนี้วันหยุดสุดสัปดาห์แล้วนะครับ
ใครที่จะวางแผนทำกิจกรรมกลางแจ้งเดินทางท่องเที่ยวตามจุดต่าง

เพราะว่าอย่างที่ได้คาดการณ์กันไว้นะครับว่าสุดสัปดาห์นี้
หลายพื้นที่เลยทีเดียวมีโอกาสที่จะต้องเจอฝน
ที่สำคัญครับมีบางช่วงอาจจะต้องเจอฝนตกหนักด้วย
ซึ่งภาพรวมสถานการณ์ฝนในช่วงวันนี้ต่อเนื่องไปถึงวันพรุ่งนี้
จะยังคงเหมือนกับวันสองวันที่ผ่านมาครับ
ฝนส่วนใหญ่นั้นมีการกระจายตัวตั้งแต่ตอนบนไล่ลงมาถึงตอนล่างนะครับ
เน้นฝั่งที่ติดกับฝั่งพม่าแล้วก็ฝั่งทะเลอันดามันนะครับ
เพราะว่ามีมรสุมจากทิศตะวันตกเฉียงใต้หรือว่ามรสุมฤดูฝนเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมต่อ
เนื่องนี่คือช่วง ประมาณหนึ่งทุ่มนะครับจะสังเกตว่ากลุ่มฝนนั้นเข้ามามีบทบาทในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแล้วก็บริเวณพื้นที่ฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะครับหลังจากนั้นครับในช่วงประมาณสี่ทุ่มครับก็จะไปกระจายตัวแถวๆบริเวณทางตอนบนซะส่วนใหญ่ในวันพรุ่งนี้ครับ

ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศานะครับในแนวตรงนี้นะครับไปดูในวันพรุ่งนี้ก็จะพบว่าสูงขึ้นมาหน่อยนึงนะครับประมาณ สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับและที่สำคัญใครจะทำงานต่างๆเนี่ยนะครับในช่วงวันอาทิตย์วันจันทร์เดี๋ยวพรุ่งนี้มาตรวจสอบกันหน่อยนะครับว่าฝนนั้นจะตกหนักจุดไหนบ้างและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ